คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมยังต้องให้กำลังใจนะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ในหลายจังหวัดที่น้ำท่วมตอนนี้สุโขทัยเนี่ยค่อนข้างหนักหน่อย
คือก่อนหน้านี้ก็มีมวลน้ำเหนือลงมาแล้วก็มีฝนตกด้วยนะคะ บ้านเนี่ยถูกพัดแบบถูกน้ำซัดไปทั้งหลังเลยนะ
คือทั้งมีฝนทั้งน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
มีเจ้าของบ้านเนี่ยถึงขั้นคือ ร้องไห้เพราะมันหมดเลย
มันไปทั้งหลังเลยน้ำมาเร็วมาแรงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ

เดี๋ยวเราไปตาม

ปล่อยปล่อยไปเลย

ไว้นนท์ พ่อไม่เป็นไรพ่อ พ่อไม่เป็นไร
เก็บเพลิงเก็บเพลิง
นี่ค่ะก็พยายามปลอบใจพ่อค่ะ
คือพ่อเนี่ยร้องไห้นะคะคือยืนมองบ้านตัวเอง
แต่เป็นส่วนที่ต่อเติมออกมานะคะ คือถูกน้ำซัดไป ครับ
แล้วก็ลอยไปเลยหลุดลอยไปเลย
ญาติก็พยายามบอกว่ามันแค่บางส่วนแค่เป็นเพลิงที่ยื่นออกมา
บ้านส่วนที่ยังเหลือก็ยังเหลือครับแต่เขาก็บอกว่า
แล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าน้ำมันยังท่วมอยู่แบบนี้
ส่วนที่ยังเหลือไม่รู้จะเหลืออยู่อีกนานแค่ไหนไงฮะ
นี่ค่ะนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะที่หมู่หนึ่ง
หลังวัดราชสัทธาธรรมหรือวัดปากแควร์จังหวัดสุโขทัย
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะหนักเนี่ยสามวันเต็มแล้วคุณผู้ชม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่ามีน้ำที่ไหลมาจากทางอำเภอวังชิ้น
จังหวัดแพร่เป็นมวลน้ำนะคะไหลมาลงแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัย
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นทีนี้น้ำมาเร็วมาแรง
กระแสน้ำพัดกัดซะถนนริมตลิ่งพนังกั้นน้ำ
บ้านหลายหลังนี่โอ้โหไปกับน้ำชั้นหนึ่งนี่อยู่ไม่ได้เลยนะคะ
คือชั้นหนึ่งนี้ท่วมหมด ชาวบ้านบอกว่าคือตอนนี้ลำบากมาก
ก็ต้องสู้กันเองแล้วก็อัดคลิปแบบนี้ระบายความรู้สึกผ่านทางโซเชียล
ขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบไปช่วยเหลือหน่อยค่ะ
เนี่ยตลิ่งพัง
เอ่อหมู่หนึ่งนะคะเป็นจุดที่เขื่อนพัง
ไม่มีหน่วยงานเลยเข้ามาดูแลเลย เราจะ
อยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว ทำไมอะแม้กระทั่งข้าวน้ำ
วันนี้ไม่มีส่งให้กินอะเราก็ไม่ว่า
ทำไมไม่เข้ามาดูแล ไม่เข้ามาสอบถาม
ไม่เข้ามาดูแลอะไรสักนิดเลยอะไม่มีอะ
เราจะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้วอะ เนี่ยมันเป็นทางน้ำที่มันพังเนี่ย
แล้วโรงรถมันก็พัง มีไหม
โอ้โหนี่ค่ะน่าเห็นใจจริงส่วนหมู่เจ็ดนะคะ
หลังวัดหนองโว้งเนี่ยค่ะ ก่อนเขาถึงร้องไห้ไงก็บ้านเห็นบ้านไปต่อหน้าต่อตาอย่างเนี้ย
ใช่ค่ะกระแสน้ำจากแม่น้ำยมอะค่ะคือกัดซ้อแล้วพังไปต่อหน้าต่อตา
โอ้โห เจ้าของบ้านทำยังไงได้คุณภาคภูมิได้แต่ยืนกอดกันร้องไห้แบบนี้

วันนี้นะคะทีมข่าวไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ไปพบกับนายอำนาจเขียวฤทธิ์เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
นี่นะคะบ้านหลังเดียวกันนะคะเป็นคลิปที่ลูกชายถ่ายเอาไว้
เมื่อช่วงเช้าแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
บ้านเขาถูกกระแสน้ำพัดจมหายไป
ไม่สามารถเก็บของมีค่าอะไรเอาไว้ได้เลย
มีเสื้อผ้าชุดเดียวที่ใส่ติดตัวอยู่เท่านั้น

ยังดีที่พาพ่อกับแม่ที่อายุเยอะแล้วอะค่ะ

เมื่อวานยังอยู่ในสภาพก็โอเคอยู่ครับ
เมื่อเช้านี้ครับเมื่อเช้าไปหมดเลยเช้าล้ม
ผมว่าถ้าเกิดว่าเมื่อวานนะ
ถ้ามีหน่วยงาน เอาบิ๊ก บิ๊กแบ็คมาลงนะ
ผมว่าน่าจะดีบ้านจะคงจะไม่ไม่พังขนาดนี้
ผมว่าถ้าช่วยช่วยตั้งแต่เมื่อวาน

นอกจากคนที่ได้รับความเดือดร้อน
สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมดูค่ะ ครับ

ตกลงไปในแม่น้ำแล้วลอยคออยู่แบบนี้

คือยังโชคดีที่มีพลเมืองดีมีกู้ภัยไปเห็นนะคะ
ถ้าไม่มีใครเห็นไม่รู้ว่าสุนัขตัวนี้จะลอยคออยู่อีกนานแค่ไหน

บอกว่าก็ถือเป็นน้ำใจเล็กน้อยที่มีต่อสิ่งมีชีวิตร่วมโลก
คนก็ไปชื่นชมกู้ภัยที่ไปช่วย สุนัขตัวนี้นะคะเออ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรีบไปช่วยแล้วค่ะ